เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ภาวะโลกร้องวันนี้ไปส่องใต้ท้องทะเล แล้วก็ทำความรู้จักกับเม่นหมวกกันน็อก
หรือว่าเม่นหมวกเหล็กกันหน่อยค่ะเป็นสัตว์ทะเลหายากในไทยนะคะ
แต่ล่าสุดก็พบที่ท้องทะเลอันดามันทางภาคใต้ของไทย นี่คือภาพของเม่นหมวกกันน็อกค่ะ
หรือว่าเม่นหมวกเหล็กนะคะมีลักษณะทั่วไปหลายอย่างเลยที่ถูกเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นปากการังหรือว่าดอกไม้ทะเลบางคนคิดว่าเป็นหอย
แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเม่นค่ะ เพียงแค่ลักษณะเด่นของเม่นชนิดนี้มองดูแตกต่างจากเม่นทั่วไปนะคะ
เพราะว่าเป็นเม่นที่ไม่มีหนามแหลมตามลำตัว แม้ว่าจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มตัวที่มีหนามมีเหล็กแบบนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าสัตว์ที่มีหนามหรือว่ามีเหล็กชนิดเดียวกันกับตัวเม่นหมวกกันน็อกก็อย่างเช่นปลาดาวหรือว่าดาวเปราะหรือว่าปลิงทะเลค่ะ
ลำตัวของตัวเม่นตัวนี้นะคะไม่มีหนามแล้วก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นแผ่นหรือว่าเกล็ดคุมลำตัวแทน
เสมือนกับกระเบื้องมุงหลังคาที่หลายคนมองแล้วก็มีความแตกต่าง แต่กลับมีเสน่ห์และก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองนะคะ
เพราะว่าการที่ไม่มีหนามก็กลายเป็นว่าทำให้มีการติดหนึบหรือว่ายืดหยุ่นได้ดี
ซึ่งคุณสมบัติที่ทำให้สามารถต้านทานแรงคลื่นได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการอยู่ในกลุ่มคลื่นขนาดใหญ่ค่ะทำให้ตัวเม่นเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะถูกพวกนักล่าใต้ท้องทะเลเข้าถึงได้
ส่วนใหญ่เม่นหมวกกันน็อกนะคะจะพบในอินโดนีเซียค่ะทางมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียหรือว่าฮาวายในขณะที่บริเวณที่มีแร่ธาตุหรือว่าความอุดมสมบูรณ์เยอะๆก็จะเจอบ่อยมากและน้อยมากนะคะที่จะพบในประเทศไทยซึ่งการพบใน
แล้วก็มีรายงานว่าพบครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งทั้งสองครั้งนะคะพบที่เกาะราชาของจังหวัดภูเก็ต
ถ้าเกิดว่าเจอก็สามารถที่จะดูกันได้แต่พยายามหลีกเลี่ยงการไปจับหรือว่าไปสัม
ผัสดีกว่า เพราะว่าเม่นหมวกกันน็อกถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติของใต้ท้องทะเล
เป็นสิ่งที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ